สวัสดีค่ะคุณผู้ชมใบตองและเศรษฐีป้ายแดงวันนี้จะพาทุกคนเปิดจักรวาลอาหารเวียดนามที่ร้านบ้านเวียดนามคลองสี่ค่ะ
ยอดขาย สามหมื่นถึงห้าหมื่น บาทต่อวันค่ะ
และแน่นอนว่ากว่าเขาจะเปิดร้านอาหารใหญ่โตขนาดนี้นะคะ

ผ่านการเป็นช่างเสริมสวยเป็นคนขับแท็กซี่มาแล้ว
เส้นทางการเป็นเศรษฐีป้ายแดงของเขาจะเป็นยังไงตามใบตองไปเลยจ้าไป
ที่นี่ร้านบ้านเวียดนามคลองสี่รังสิต
เจ้าของร้านก็คือคนนี้เลยครับพี่เมย์สาวไทย
ที่บินไปเรียนการทำอาหารถึงเวียดนาม
แล้วกลับมาเปิดร้านด้วยความรักและชื่นชอบในการทำอาหาร
พร้อมส่งตรงวัตถุดิบต้นตำรับจากเวียดนาม
ทั้งแป้งซอสและเครื่องปรุงมาปรับรสชาติให้เข้ากับคนไทยนั่นเองล่ะครับ
โดยที่สีสันของอาหารเวียดนามนั้นเรียกว่าน่าทานมากเลยล่ะครับ
ร้านบ้านเวียดนาม เมนูไหนขายดีบ้าง ใช่ ขน

ยอดขายเฉลี่ยต่อวันที่เขาว่ากันว่า
บาทต่อวันเนี่ยจริงหรือเปล่าคะ

แปลว่าขายดีมาก ขายดีมาก
บุกมาถึงร้านทั้งทีงั้นเดี๋ยว
ต้องขออนุญาตล้วงสูตรเด็ดเคล็ดลับ
และเมนูแรกที่น้องใบตองจะลงมือทำก็คือขนมเบื้องยวนเป็นอาหารเวียดนามที่ต้องอาศัยเทคนิคของเชฟพอสมควร
เรามาดูกันครับว่าวันนี้น้องใบตองจะทำออกมาน่ากินขนาดไหน
งั้นเดี๋ยวใบตองจะลงมือทำขนมเบื้องยวนแล้วนะคะลุยค่ะ ได้
เริ่มจากไส้นะคะ ใช่ค่ะอันนี้คือมันแก้วถั่วงอกตามด้วยถั่ว
งอก หมู แล้วก็กุ้งแล้วก็หมูยอ กุนเชียงใช่อันนี้คือหมู กุนเชียง
ใส่ถั่วคลุกเลยค่ะคลุกคลุกทุกอย่างเข้ากันให้ทุกอย่างเข้า กัน
เราก็เพิ่มสีสันนิดนึง ด้วยโรยต้นหอมจะได้หอม ค่ะด้วย
ใช่นั่นแหละนั่นแหละค่ะเสร็จแล้วไส้ เสร็จแล้วเหรอ

ซึ่งพอทำไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไปก็คือ
การทำแป้งขนมเบื้องยวนแต่ต้องให้พี่เมย์เตรียมวัตถุดิบกันก่อน
เพราะวิธีการทำไม่ใช่ง่ายเลยล่ะครับ อันดับแรกเลยน้องใบตองตี
ตีไข่ อันนี้คือไข่เป็ด ให้แตก ไข่เป็ดนะคะ
สีเหมือนเสื้อหนูเหมือนกันนะเนี่ย ตีให้ไข่มันเข้ากันให้หมดเลย
ใส่น้ำตาล แค่นี้ก็เมื่อยแล้วค่ะ เอ่อน้ำตาลมะพร้าวนี่ค่ะ
ทำไมไม่ใช้เครื่องตีคะ เครื่องตีมันง่ายไปนะคะ
อันนี้ให้สำหรับน้อง ใบตองไง ทีนี้เรามาผสมแป้งเราใช้แป้งเวียดนามนะอ๋อ โอเค
วัตถุดิบนี้นำเข้ามา เลย ใช่ นำเข้ามาเลยแป้งถั่วเขียว
แป้งถั่วเขียว แล้วก็เกลือผงขมิ้นทำให้สีสันสวยงา
เลยเหรอคะใช่หมดเลยค่ะอืมแล้วเราก็ทำให้เป็นหลุมตรงกลาง
เพื่อ เพื่อเราจะหยอดน้ำกะทิกับน้ำปูนใส
ต้องเอากะทิ ไปใส่ ไข่ แล้วค่อยเอา ไข่ลงในนี้ ใช่ ผสมกับ ไข่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้นวด แต่ยังไม่จบเท่านี้นะพอนวดแป้งไปเรื่อย
เนื้อเนียนละเอียดเข้ากันดีแล้วเนี่ยก็จะต้องนำไปแช่เย็นไว้ก่อนหนึ่งคืน
ถึงจะเอามาทำต่อได้นั่นเองล่ะครับ
คือเราจะทิ้งไว้ประมาณสัก๔นาทีผ่านไป๔นาทีพี่เมค่ะแป้งมันจะร่อนออกมาเลยเหรอ
พอเวลาเราเปิดแล้วอะไอมันออกใช่ไหมแล้วมันก็จะค่อยๆร่อน ค่อยๆร่อนค่อยๆร่อนออกมา
พอเวลาทำเสร็จแล้วเราไม่ต้องแซะเราแค่เทอย่างนี้เอง
ไหลลงเลยจ้าตกแต่งนะใช่แล้วก็เอาถั่วนิสงโรยอีกสักหน่อย
นี พร้อมเสิร์ฟจ้าเรียบ่ ร้อยค่ะ
แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งเมนูที่ขายดีไม่แพ้กันนั่นก็คือพิซซ่าเวียดนาม
ของกินเล่นจากประเทศเวียดนามที่คุณเมย์เอามาปรับปรุงให้ถูกปากคนไทยมากขึ้น
เอาเป็นว่าให้น้องใบตองกับพี่เมย์โชว์ฝีมือเปิดสูตรขั้นตอนการทำกันเลยครับ
ใช้เวลาแป๊บเดียวดูกรอบ มาก ใช่ค่ะ นี่ไงมันจะได้ยินเสียงแป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะแป๊ะ
ทอดแป้งเสร็จแล้วแต่ยังไม่เสร็จ ค่ะ ยังไม่เสร็จ

อืม แล้ว ก็วาง เลยใช้ กี่แผ่นคะ อ่า วางใช่ค่ะ

โหไส้อันนี้ส่วนผสมคือยังไงบ้าง
คือส่วนผสมอันนี้ใช่ไหมคะก็จะมีหมูสับหมูยอ

ให้เข้ากันแล้วก็โรยพริกไทย อ่าเป็นคนใส่ไส้อีกแล้ว นั่นแหละ เอาหมูยอมาโรยเลยค่ะ
อันนี้คือใส่โรยทั่วเหมือนกันใช่ไหมคะ อืม ใช่ค่ะเราก็ใช้หอมโรย
แล้วก็ใส่หอมเจียวค่ะจะได้หอมหอม แต่นอกจากขนมเบื้องยวนและพิซซ่าเวียดนามแล้ว
เราก็จะมาเปิดจักรวาลอาหารเวียดนามกับอีกสามเมนูเด็ดประจำร้านบ้านเวียดนามอย่างจากกระหว่องหรือเนื้อปลาหมักกะปิเวียดนาม
จ่าโตมหรือปอเปี๊ยะทอดแป้งเวียดนามห่อกุ้งปิดท้ายด้วยขนมปากหม้อสูตรเวียดนามที่หาทานได้ยาก
รสชาติจะเป็นยังไงวันนี้เรามีอีกหนึ่งนักร้องเสียงคุณภาพ
ครูแหม่มพัชริดาที่มารอพิสูจน์ความอร่อยกันอยู่แล้วล่ะครับ

แต่ละอย่างเขาจะมีน้ำจิ้มที่แบบ

กาละวองค่ะ ปลาใช่ค่ะ อันนี้คือทำมาจากปลา จากกะละวองอีกหนึ่งเมนูที่หาทานยากโดยการนำเนื้อปลาหั่นเป็นชิ้นหมักกับเครื่องสมุนไพรที่ประ
กอบไปด้วยกะปิและน้ำพริกเผาจากเวียดนามใส่หอมแดงกระเทียมข่าขมิ้นสดหมักเอาไว้ประมาณหนึ่ง

จากนั้นนำมาจี่ในกระทะร้อนจนสุกจากนั้นนำต้นหอมกับผักชีลาวมาผัดให้หอมเสิร์ฟคู่กับเนื้อปลา
เราก็จะได้เมนูจากกระหว่องสูตรเวียดนามแสนอร่อยแล้วล่ะครับ
กลิ่นผักชีลาวเหมือนเหมือนหนูทานอาหารอีสาน
ติคนไทยมาก คือมีทั้งเค็มมีทั้งเผ็ด เบา ค่ะ นัวนัว ไปต่อที่
ขออนุญาตลองอันนี้ก่อนนะ คือปกติพิซซ่าเวียดนามต้องทานกับอะไรคะ ได้ค่ะ
เหนียวกรอบ บ้างเหนียวเหนียวแบบเหนียวนุ่มอะ
ข้างล่างมันกรอบพอกัดกรอบเสร็จแล้วเวลาเราเคี้ยวข้างบนมันจะหนึบหนึบ
มันคุณจริงรสชาติความหอมของหอมเจียวของหมูย่อของอะไรต่าง
แล้วน้ำจิ้มมันจะมีแบบเปรี้ยวหวาน
ผสมกันอะแล้วแบบแป้งมันจะมีเค็ม

ฉันน่ะรออยู่ ค่ะ ขนมเบื้อง ยังคงได้ความเป็นขนมเบื้องยวนแบบใช่
เดิมแต่ว่าเพิ่มเติมคือตรงข้างในเนี้ยไม่ต้องทอด ไม่ต้องเอาไปผัดให้มัน มันเลยสดชื่น ใช่ อร่อยจริง
รสชาติอาหารเวียดนามเรียกว่าถูกปากน้องใบตองและครูแหม่มขนาดนี้
ไม่แปลกใจเลยล่ะครับว่าแต่ละวันเนี่ยได้ยอดขาย
หลายหมื่นแต่กว่าจะเปิดร้านบ้านเวียดนามมาได้
อดีตพี่เมย์ก็เป็นหญิงแกร่งที่สู้ชีวิต
เพราะเคยล้มเหลวในชีวิตคู่และออกมาใช้ชีวิตเพียงลำพัง
ไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
มาพูดจุดเริ่มต้นก่อนที่จะมาเป็นร้านนี้ค่ะ
เป็นคนที่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่
ใช่ปัญหาชีวิตคู่เราแบบ ว่าเริ่มแบบไม่ไม่ไม่โอเคแล้ว ค่ะ อืม
เราก็เลยตัดสินใจออกไปอยู่คนเดียว ค่ะ
พอออกมาอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็เลยแบบมาเจอเพื่อนรุ่นพี่
พอมีคอนโดแล้วก็เปิดร้านซักผ้าหยอดเหรียญ
แล้วทีนี้พอเปิดรับซักผ้าหยอดเหรียญนี่เอ๊ะเราจะทำอะไรดี
เราก็เลยแบบว่าช่วยดูแลแล้วกันแล้วเราก็รับจ้างซักผ้า

ก็หกสิบชิ้นอยู่ที่ห้าร้อยบาท
อย่างเวลามีคนเขามาซักผ้าเงี้ย เขาลืมเอาผ้าไปตากเราก็ ไปตาก ให้เขา ค่ะ เรา ก็ออก ให้
พอตากเขาก็ให้ที่๒๐อะไรอย่างนี้เขาก็เก็บ
จนเก็บเงินมาได้หนึ่งก้อน ก็เลยตัดสินใจอยากจะลองทำอะไรเพิ่มเติม ใช่

พอดีเพื่อนที่แบบทำผมอะไรเงี้ยเออมีที่ตรงนี้นะห้วยขวาง

ใช่ก็เปิดมาได้ก็เกือบปีอะ

เพราะว่าเราจะต้องรับคนที่แบบว่า

เราก็เลยตื่น ตีห้า ใช่ ขยันมาก
แต่ว่ามันมีจุดเปลี่ยนอีกที่ทำให้เราแบบว่าตัดสินใจขายทุกอย่างทิ้ง

ก็คือเจ้าของบ้านเนี่ยเขาต้องการที่ว่าจะขายบ้านหลังนี้
เราก็กล่าวว่าเออสักสองปีสามปีแต่อยู่ได้ประมาณปีกว่าปีปีกว่า ค่ะ
เพราะไม่มีที่ทางทำมาหากินที่เป็นของตัวเอง
เส้นทางอาชีพการทำร้านเสริมสวยจึงไม่ประสบความสำเร็จ
แต่ด้วยความขยันและอดออมของพี่เมย์
เลยทำให้มีเงินเก็บเพื่อต่อยอดทำอย่างอื่น
แต่ก็บ่อยครั้งครับที่พี่เมย์ท้อใจ
เพราะชีวิตเหมือนตัวคนเดียวไร้ที่พึ่ง
ถึงขั้นนั่งร้องไห้ระบายกับพระพุทธรูปในห้องนอนตัวเองเลยทีเดียวล่ะครับ
ตอนที่เรารู้สึกท้อมากอยู่คนเดียวตัวคนเดียว
นึกถึงคุณพ่อคุณแม่แต่พูดกับพระพุทธรูป
ตอนนั้นเราเรานึกอะไรเราพูดอะไรออกมา
ตัวคนเดียวไม่รู้จะพูดกับใคร ไม่รู้จะคุยกับใคร

แล้วก็นึกถึงพระ แล้วเราก็เลยพูดกับพระพุทธรูป
แล้วพอพูดกับพระพุทธรูปเสร็จแล้วก็จะมีพ่อลูกพ่อลูกแม่
เราก็จะหันมาคุยกับพ่อกับแม่
ถึงแม้ท่านจะแบบว่าพูดกับเราไม่ได้
แต่เรามีความรู้สึกว่าสื่อที่เราให้กับท่านแล้วท่านให้เรากลับมา

ร้องไปเถอะร้องไปเถอะอยากร้องก็ร้องไปไม่เป็นไร
คนบางทีเขาไม่รู้นะก็จะชอบนึกว่าเจ้าของร้านสวยรวยสำเร็จ
บางทีมันให้กำลังใจคนนะคะที่ที่เขาหนักอะ
หลังจากคุยกับพระพุทธรูปจนแบบฮึบกลับมาแล้ว
ตอนนั้นที่ที่เราขายทุกสิ่งทุกอย่างแล้วใช่ไหม

ทำไม่เป็นนะ อ้าว

ไม่เป็นค่ะ ก็ศึกษาอีกอะ

มีปัญหาก็ตรงที่ว่าเราไว้ใจลูกน้องเกินไป
ให้ลูกน้องเก็บเงินให้ไปขายตรงนู้นตรงนี้
เขาก็เอาสูตรไปด้วยเราก็ไม่ว่า
แล้วก็อะไรนะเอาคนที่รับเราไปด้วย

มีคนคนหนึ่งอะพูดว่า
ทำไมชีวิตเนี่ยบริวารไม่ดีเลยเราก็มีความรู้สึกว่า
ถ้าบริวารหนูไม่ดีแล้วจะให้หนูทำอะไร
ใช่ไหมก็บอกทำอะไรก็ได้ที่ไม่มีบริวาร
แท็กซี่ดีที่สุดไปขับแท็กซี่เหรอพี่เมย์ดิฉันหัวจะปวดมันเป็นจังหวะชีวิต
ใช่อะขับไปขับมาเสร็จแล้วก็มาเจอที่ตรงเนี้ยเลยอะ
แล้วมาเป็นร้านอาหารเวียดนามได้ยังไง อะพี่หนิงก็ คือคุยกับคุณลุงเจ้าของที่
ค่ะ อืม หืม คุณลุงเขาก็เลยแนะนำ เธอขายอาหารเวียดนามสิ
เราก็เอ้ยอาหารเวียดนามทีนี้เราก็เอ๊ะเราไม่ได้ไปเรียนที่เวียดนาม
แล้วตัดสินใจยังไงดีรอบแรกลองไปเที่ยวก่อน
ไปเที่ยวไปเที่ยวปุ๊บนึงเอาวะกลับมาพอกลับจากเรื่องเที่ยว
คิดไอเดียออกแล้วสนิทกับไกด์แล้วอะไรแล้วก็ โทรคุยกับไกด์บอกจะไปเรียน
ไปเรียนอยู่นานไหมคะ หนึ่งสัปดาห์ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ใช่
ได้อะไรมาบ้าง ได้เนี่ยค่ะอาหารเวียดนามทั้งหมด แล้วก็วัตถุดิบเวียดนามทั้งหมด
แล้วไปเราไปคนเดียวพักคนเดียวอยู่คนเดียว ไม่ค่ะ แล้วไม่ได้เรียนแค่รอบเดียว
บินไปเรียนกี่รอบ สามรอบ มีค่ะใช่ค่ะได้ใบ แล้วคุณเรียนกับสถาบันอะไรมีอะไรต่ออะไรไหม
ได้ใบเสิร์ฟได้ใบเสิร์ฟค่ะกลับมาใช่ค่ะการันตีว่าเรียนจบตักสูตรการทำงานใช่ค่ะ
ตัดสินใจเปิดร้านวันแรกเป็นไงลูกค้าเยอะไหม เยอะมาก ลูกค้าเยอะมาก เต็มค่ะสามหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่น ต่อวัน
ใช่ค่ะแล้วก็ขยายร้านเพราะว่าลูกค้านั่งไม่พอ โหสุดยอดไอเดียดีมาก
งั้นให้พี่เมย์ฝากคล้ายๆเราอะท้อแท้ผิดหวังบ้างให้เราดำเนินชีวิตต่อไปแบบพี่เมย์ฝาก ถึงคุณ ผู้ชมค่ะก็ คือเมย์บอกได้เลยว่า
เราเนี่ยมันมีทั้งทั้งทั้งดีแล้วก็ไม่ดี ขึ้นขึ้นลงลงเพราะฉะนั้นเราต้องเดินก้าวต่อไปให้ มันถึงที่สุด ค่ะ อยู่ ตรงที่รังสิตคลองสี่กับลำลูกกาคลองสี่ ก็ได้ค่ะศูนย์อืม ค่ะ สุดยอด อยู่ตรงไหนฮะเอาบอกให้ ละเอียดอืม
คุณมาแล้วคุณมาชิมแล้วคุณจะรู้ว่าอาหารเวียดนามอร่อยๆอยู่ที่นี่
อะวันนี้ขอบคุณพี่เมย์นะ คะ เป็นกำลัง ใจให้ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะพี่ แม่มขอบคุณค่ะขอบคุณด้วย ค่ะ